ช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนภัยคุณผู้ชมที่ทำอาชีพที่เป็นให้เช่ารถ
มีผู้ประกอบการที่เขาปล่อยให้เช่ารถกว่าสิบราย
มีคนไทยคนหนึ่งมาเช่ารถไปประมาณสักห้าสิบคัน
บอกว่าจะเอาไปให้คนจีนเช่าขับ
เขาก็สงสัยเอ๊ะทำไมมาเช่าเยอะขนาดนี้
คนจีนกลุ่มไหนถึงมาเช่ารถไปห้าสิบกว่าคันแบบนี้
รถกระจายจอดตามโกดังรอชำแหละเพื่อส่งขายต่อ
และความเสียหายเนี่ยยี่สิบหกล้านบาทนะเพราะรถมันห้าสิบกว่าคัน
คุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นพัทยาก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
พัทยาเนี่ยคนจีนไปเที่ยวเยอะ นะฮะ เอาเขาก็เชื่อใจว่าเออมันก็ต้องมีคนไปเช่าจริง ๆ หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ใช่ ค่ะ
ก็เป็นผู้ประกอบการให้เช่าแล้วก็เจ้าของรถกว่าสิบคนครับที่พัทยา
เดินทางไปรวมตัวกันที่สถานีตำรวจนครบาลลาดกระบังครับ
หลังเขาให้เช่ารถยนต์ไปรวมกันแล้วนะห้าสิบกว่าคัน
แล้วก็สงสัยคือให้เช่าไปแล้วเพิ่งจะมาสงสัยเพราะว่าไปคุยกันกับเพื่อนอาชีพเดียวกัน
เอ๊ะทำไมรถมาเช่าเยอะขนาดนี้มีการหลอกไปจำนำต่อหรือเปล่า
จากชนบุรีนะครับมาจอดในกรุงเทพพื้นที่ของสนราชกระบัง
ก็เลยว่าน่าจะเป็นการโดนหลอกแล้วก็เลยไปแจ้งความไว้กับตำรวจ
ชุดสืบสวนศูนย์ปราบรามการจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เข้าไปตรวจสอบเพื่อจะดำเนินคดีนี้
พบรถยนต์ที่ให้เช่าถูกนำไปจอดในพื้นที่ต่าง
ทั้งซอยกรุงเทพกรีธายี่สิบสองแถวประเวทอีกยี่สิบคันนะฮะ
ซอยประชาอุทิศอีกสามคันครับสำโรงเหนือสองคันบางนาหนึ่งคันและลพบุรีอีกสามคัน
เช่าจากชนบุรีแล้วก็กระจายกระจายไปตามโกดังเอาไว้ชำแหละนะครับ
นายสุเนธเขียวละออนหนึ่งในผู้ประกอบการก็บอกว่าก็ทำอาชีพนี้มากว่า ยี่สิบ ปี
เดือนที่แล้วเนี่ยมีคนชื่อว่านายสมเจตซึ่งเป็นคนรู้จักมาขอเช่ารถ
โดยอ้างว่าเขานำไปให้กับบริษัททัวร์กับนักท่องเที่ยวจีนไปเช่าต่อ
ซึ่งการรับรถแต่ละครั้งเนี่ยทยอยมารับทีละหนึ่งคันสองคันเช่าทีนึงก็หนึ่งเดือนสองเดือนนะครับ
นายสุเนธเองก็ให้เช่ารถทั้งหมดไปสามสิบสามคันด้วยตัวนายสุเนธเองนะฮะ
แล้วมีผู้เช่ารายอื่นอีก ยี่สิบเอ็ด คันรวมทั้งสิ้นตอนนี้ ห้าสิบสี่ คัน
มูลค่าก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบหกล้านบาทนะฮะก็รู้สึกว่าเอกใจว่าเอ๊ะทำไมสองเดือนหลังมาเนี่ย
ถ้าคนจีนเช่าไปมันต้องขับ เออมันต้องไปนั่นไปนี่ มันต้องไปเที่ยวแล้วล่ะ
ทำไมมันถึงจอดนิ่งอยู่แบบนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะถูกหลอกนำรถไปจำนำหรือเปล่า
ก็เลยพยายามติดตามแล้วก็จนไปเจอว่ามีการไปจอดตามโกดังเพื่อรอชำแหละส่งขายต่อนะครับ
รถของพี่ที่ปล่อยไปสามสิบสามคัน มันต้องมีปัญหาแน่นอน แล้วพอดีน้องอีกคนนึงคืนนั้นน้องอีกคนนึงเขามาตาม
ตามจีเหมือนพี่นี่แหละแต่เป็นเจ้าของรถมาตามเองมันกำแพงสูงน้องก็เลยเสี่ยงดวงปีนไป
พอปีนไปปุ๊บโอ้โหรถเต็มเลย รถจอดอยู่นั้นเต็มเลย ทั้งรถที่มีจีไม่มีจีในสัญญาที่ของพี่มีเช่าก็น่าประมาณ
อยู่นั้นประมาณนักสี่ห้าคัน พอรู้ตรงนี้พี่ก็ตามตีไปอีกที่หนึ่ง ล่าสุดเนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการไกล่เกลี่ยแล้วก็เรียกนายหน้าทั้งหมดเนี่ยที่
ให้เช่ารถเนี่ยไปไปคุยต่อนะครับจนถึงในทุนที่รับรถไปจำนำด้วยก็จะมาพูดคุยกันที่ลาดกระบังที่สอน
นะเพราะว่ากำลังสืบต้นเรื่องว่าใครเป็นต้นขบวนการ
แล้วก็ใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้บ้างนะที่หลอกเช่า